เอามาดูเรื่องแปลกนี่ข้างหลังเราองค์เจ้าพ่อจะไม่ทนนะ
คืออย่างนี้เวลาคนไปขึ้นเขาพนมรุ้งเนี่ยนะก็จะมีสารเจ้าพ่อประสาททอง
คนก็จะไปบนบานสารกล่าวกันทีนี้พอสมหวังก็ต้องไปแก้บน
บางทีคนแก้บนเอาไก่ไปถวายให้ท่าน
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยเจ้าพ่อมาเข้าฝันเลยบอกให้ไปช่วยเอาไก่ออกหน่อย
ไก่มันขี้เรี่ยราดเต็มไปหมดแล้วเนี่ยฮะ ไก่สิงมาปล่อยไว้ ตีตีมาเช้าเตียงเลยขี่ขึ้นไปนอนทำไมเช้าเนี่ยไก่ป๋อมกับพอ แล้วชั้นล่างหรือชั้นเอ๋ย
เคลิ้มกึ่งหลับกึ่งตื่นได้ยินเสียงผู้ชายมีอายุบอกว่าช่วยมาจับ
ไก่ออกจากศาลเจ้าพ่อประสาททองหน่อยนี่พี่เสื้อชมพูนะฮะ
ตนพอฝันดังนั้นสะดุ้งตื่นเลย มองไปซ้ายขวาไม่เห็นใครเลย
รุ่งเช้าเลยบอกเพื่อนเฮ้ยเพื่อนไปหน่อยไปที่ศาลเจ้าพ่อประสาททองหน่อย
มาเข้าฝันแล้วเนี่ยไปถึงเจอไก่บ้านสองตัวอยู่ที่ศาล
นี่ เป็นกอง แบบนี้เลยอือ ที่ขาของรูปปั้นเจ้าพ่อก็มีเหมือนกัน มาขี้ว่างั้นเถอะ
นะฮะเป็นไปตามที่เขาฝันเลยก็เลยช่วยจับไก่สองตัวเนี่ยไป
ไป วอนด้วยนะพี่เขาวอนด้วยให้คนที่จะมาแก้บนเอา
ไก่รูปปั้นมาถวายเท่านั้นเอาไก่จริงมาแบบนี้มัน
ไม่มีคนดูแลไงฮะไก่ก็วิ่งเพ่นพ่านเพ่นพ่านแล้วก็ขี้
เรียราชอยู่แถวเจ้าพ่อประสาททองนี่แหละ แล้วกลัว
ด้วยว่าถ้าปล่อยไก่ไว้แถวนั้นเดี๋ยวหมามากัดเดี๋ยวงูจะมากัดเนี่ย

ทางเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งครับบอกว่า
ที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านเอาไก่เป็นนี่แหละมาถวายเจ้าพ่อ

จริงแล้วเจ้าหน้าที่บอกไม่ต้องใช้ไก่จริงก็ได้
เอาแค่รูปปั้นไก่มาก็พอแล้วก็ตามความเชื่อก็พอนะฮะ